สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะคุณผู้ชมคะลมหนาวถึงแม้ว่าจะมาช้าแต่ก็มาตามนัดนะคะเพราะว่าภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานอากาศเนี่ยจะหนาวเย็นลงต่อเนื่องในขณะที่พี่น้องทางภาคใต้ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักค่ะ
จากการตรวจสอบเนี่ยเราพบว่าภาคเหนือและก็ภาคอีสานนะคะในระยะนี้ยอดดอยยอดภูอากาศค่อนข้างหนาวจัดค่ะ
เหมาะกับพืชพันไม้เมืองหนาวที่กำลังออกดอกให้ผลผลิต เกษตรกรงดดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ เพราะว่าไม่ได้ช่วยทำให้ร่างกายอบอุ่นแต่อย่างใด
ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกค่ำถึงเช้าอากาศเย็นกับมีฝนเล็กน้อยเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์น้ำควรลดปริมาณอาหารเพราะว่าช่วงอากาศเย็นเนี่ยสัตว์น้ำจะกินอาหารค่อนข้างน้อยและต้องระวังแมลงหวี่ขาวยาสูบในมะเขือเปราะทะเลมีคลื่นสูงสองเมตรค่ะ
ส่วนภาคใต้มีฝนตกหนักตลอดช่วง ระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มค่ะ อ่าวไทยคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร เรือเล็กงดออกจากฝั่ง เกษตรกรทำร่องระบายน้ำออกจากพื้นที่การเกษตรกันด้วย